เราไปดูเรื่องราวของดารุณีสอนเผ่ากันบ้างนะครับซึ่งเดินทางมาเก็บตัวให้กับทีมบอลหญิงทีมชาติไทยในการลุ้นนะครับในการเข้ารอบบอลโลกรอบสุดท้ายซึ่งเราเนี่ยเข้ารอบสองสมัยติดแต่ว่าต้องการจะเข้ารอบสองนะครับในประวัติศาสตร์ให้ได้
สำหรับทางหนึ่งในห้านะครับผู้สาประตูที่ถูกเรียกมาเก็บตัวทีมชาติไทยเนี่ยนะครับ
วุฒนาเวศคือเธอเนี่ยเคาะร้ายนะครับ

ด้วยสกอร์รวม ห้าสี่ หลังเสมอในเวลา สองสอง ปกติ
เธอบอกว่าเธอบาดเจ็บนะครับเอ็นเข่าซ้ายฉีกขาด
ทำให้เธอนั้นเตรียมจะกลับบ้านเกิดแล้วก็เข้ารับการผ่าตัด

หัวหน้าผู้ฝึกสอนยอมรับว่าเสียใจนะครับ
ที่เจ้าตัวหมดโอกาสมาช่วยทีมในบอลโลก

เพราะว่าทิฟฟานี่ครับดารุณีสอนเผ่านั้น
ก็จะมีลุ้นในการผ่านการตัดตัวนะครับ

จากว่าประตูจะเหลือเพียงแค่สี่คน
และก็จะตัดตัวออกไปเพียงแค่คนเดียว

ก็ถือว่าเขาอยู่ในแผนของการฝึกซ้อมของ
อยู่แล้วว่า เขาก็มีมีแนวโน้มที่จะสามารถพัฒนาได้รวมทั้งก็มี ข้อดีที่ค่อนข้างแตกต่างจากผู้เล่นที่ฝึกในประเทศไทย